คนที่เดินมาทั้งหมดมายืนแล้วหยุดอยู่รอบเต็นท์
ผมก็เอาเลยไอ้นี่ยืนอยู่ตรงหน้าต่างนี้พอดี

แต่ด้านบนเต็นท์ยังมีหน้ากดลงมาอย่างนี้อยู่ จนใกล้ถึงผมผมมั่นใจว่าไม่ใช่ลุงพันโลง
เพราะว่ามันไม่มีแสงใดเลยได้ยินเสียงแอดแอดแกรกจนมาอยู่ที่หน้าห้องผม
ผมรู้แล้วว่ามันไม่ใช่ผมก็ได้อยู่ที่นอนแล้วเงียบที่สุด
สักพักหนึ่งมันได้ยินเสียงปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งปึ้ง
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ
กับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยนะครับ

เราก็จะมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
และในค่ำคืนวันนี้เรื่องราวที่จะมาพูดคุยกัน
เป็นประเด็นในเรื่องของคุณสัยมนต์ดำ
และวันนี้เป็นคุณตรีครับจะมาเล่าเรื่องที่เขาบอกว่าเป็นเรื่องเฉลวฮะ
ทั้งหมดจะเป็นยังไงนั้นต้องไปติดตามรับฟังพร้อมกันครับ
และแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกันตอนนี้นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
ยินดีต้อนรับคุณตรีครับสวัสดีครับ
วันนี้ต้องบอกว่ามาพร้อมกับเรื่องที่แปลก
ชื่อเรื่องนี้ครับเฉลว

ผมต้องเรียนคุณแจ็คว่าธรรมดาแล้ว บนโลกเรามันมีสิ่งตรงข้ามเสมอ
เหรียญก็มีสองด้านมีดีก็มีเลวมีใส่ขาวก็มีใส่ดำ
เป็นคอยรักษาสมดุลและแก้กันเสมอ
ซึ่งตรงนี้ผมเล่าย้อนไปว่า เมื่อก่อนนี้ผมไปทำค่ายที่หนึ่ง
แล้วพี่ที่ทางค่ายติดต่อมาว่าผมจะต้องเริ่มค่ายวันเสาร์
เขาบอกว่าขบวนเขาจะออกตั้งแต่วันพุธ
เพื่อไปเตรียมค่ายที่นู่นผมบอกว่าไม่ได้
เพราะถ้าผมไปวันพุธแสดงว่าผมต้องขาดงานตั้งแต่พุธพฤหัสและศุกร์ ครับ
สามวันผมไม่สามารถลางานได้
ผมจึงบอกว่าเอางี้เดี๋ยววันศุกร์ผมตามไปเอง
แต่ผมไม่เคยไปเป็นจังหวัดที่หนึ่งทางภาคอีสานแล้วกัน
ครับ นะครับคราวนี้ก็เลยถามพี่ว่าผมจะต้องเดินทางยังไง
พี่ก็บอกว่าก็ไปที่นี่ไปขึ้นรถทัวร์โดย
บอกเขาว่าจะไปที่จังหวัดนี้ตำบลนี้เดี๋ยวเขาก็จะแนะนำให้
ผมก็ไปตั้งแต่เก้าโมงเช้าผมก็ถามเขาว่า
ผมจะไปที่เนี่ยผมต้องขึ้นรถที่ไหน
ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอ๋อ ไปที่นี่จะมีรถปหนึ่งปสอง จะไปอันไหนคะ อืม
ผมด้วยความที่ไม่เคยเดินทางปหนึ่งปสองคืออะไร
ผมก็เลยถามเขาว่าออกกี่โมงครับ
เขาก็บอกว่าอ๋อถ้าปสองออกสิบโมงครึ่ง ปหนึ่งออกสิบเอ็ดโมง อืม ครับ
ด้วยความที่ผมอยากจะไปเร็วเร็วอืมผมก็โอเคงั้นปสองแล้วกันครับออกสิบโมงครึ่งอืม
ผมก็นั่งรถไป ปรากฏว่า ระหว่างรถวิ่งไปจอดข้างทางรับคนขึ้น
จอดข้างทางรับคนขึ้นจนที่พี่เขาบอกผมว่าผมจะไปถึงประมาณบ่ายสามโมง

คนข้างข้างก็บอกว่าอยู่ที่ตำบลนี้นี่
บอกพี่ครับผมอยู่ที่ตำบลนี้ครับ
ครูครูมาปสองใช่ไหม
ผมก็ถามว่าใช่ครับแล้วมันคืออะไรครับ อ่า
ผมมารู้ทีหลังว่าปหนึ่งคือปรับอากาศชั้นหนึ่ง

แต่ปรับอากาศชั้นสองจะรับคนไปเรื่อย

เขาก็เลยบอกผมว่างั้นครูเตรียมเลยไม่ทุ่มหนึ่งก็สองทุ่ม
ผมก็โอ้โห โอเคครับ ผมไม่ได้เตรียมอาหารการกินใดมา
หมายความว่าตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนั้นผมแทบไม่ได้กินอะไรเลย
เมื่อไปถึงสองทุ่มพี่เขามารับอยู่แล้ว

พอไปถึงปุ๊บพี่เขาก็บอกว่าโอเคครูซื้อก๋วยเตี๋ยวแถวนี้กินไหม

เราก็บอกว่างั้นซื้อก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวไปกินที่ที่พัก
เขาบอกครูเดินทางอีกสี่ชั่วโมงนะเพราะเป็นฝ่ายเก็บน้ำ
โอ้โหเขาบอกว่าถ้ามากลางวันอะขับรถประมาณชั่วโมงเดียวก็ถึง
แต่ที่ครูมามืดการจะขึ้นฝ่ายเก็บน้ำตอนนี้มันต้องค่อยไป
ผมก็โอเคครับถ้าอย่างนั้นยังไงผมโอเคผมไหว
เพราะผมก็ไม่อยากให้ทุกอย่างมันเสียเวลามากกว่านี้ อืม
ไปถึงปุ๊บด้วยความที่หิวแล้ว
ไปพี่ก็ชื่อพี่สอนครับพี่สอน
ก็เดินนำผมไป ข้างทางไม่มีไฟเลยเพราะว่ามันเป็นฝายเก็บน้ำและข้างทางก็ค่อนข้างจะรกๆเหมือนป่าเลย เดินเดินเดินเดินเดินเดินไปนานพอสมควรแต่ผมไม่ทราบเวลา ครับ
ก็ไปถึงที่พักที่ฐานตรงนั้นพี่เขากางเต็นท์ไว้อยู่แล้ว
แหล่งกำเนิดไฟมีที่เดียวคือเป็นหลอดสีส้มเชื่อมกับแบตเตอรี่

ผมก็เข้าไปเก็บของในเต็นท์ก็บอกพี่ว่าผมอาบน้ำได้ที่ไหนบ้าง
เขาบอกครูยังไม่ต้องอาบหรอกอาบไม่ได้เพราะว่าไอ้เครื่องปั่นไฟอะมันหยุดไปแล้ว

ผมก็โอเคไม่เป็นไรครับ
งั้นผมก็เตรียมเข้าเต็นท์เอาของอะไรวางเสร็จ
ก็เอากระดาษงานขึ้นมาเอาไฟฉายส่อง
ว่าโอเคพี่เขามีรายชื่อแล้วว่าพรุ่งนี้รายชื่อในฐานผม

ผมก็เตรียมจะใส่รายชื่อน้องในฐานผม
ปรากฏว่าพี่สอนว่าครูพี่ลืมของไว้ที่ตรงนู้นเดี๋ยวไปเอาก่อนนะ

ด้วยความที่หนึ่งมันมืดแล้วรอบข้างเป็นต้นไม้อากาศเย็นมาก

แล้วก่อนหน้านี้ผมทานอะไรไปเยอะมากผมเลยเริ่มปวดปัสสาวะ
พอลาออกมานอกเต็นท์เริ่มมองโอ้โหแล้วผมจะเดินไปถูกไหมเนี่ย
ถ้าหลงป่าล่ะ มันเรื่องใหญ่เลยนะ
ผมก็เดินไปหาต้นไม้ต้นนั้น
ผมก็จัดการยกมือขอไหว้เรียบร้อย ปัสสาวะทำธุระตัวเอง
แล้วคราวนี้ผมก็ไปเห็น สัญลักษณ์หนึ่ง อยู่ที่พื้น

ซึ่งผมก็คิดว่าอ๋อโอเคแสดงว่าพี่ก็มาทำสัญลักษณ์ไว้แล้ว
ว่าพรุ่งนี้เด็กเด็กจะต้องมาทำอะไรกันครับครับ

ถ้าผมไม่ได้เข้าประชุมตอนเย็นหมายความว่าผมจะไม่ทราบว่าสัญลักษณ์นี้คืออะไร

ผมก็หยิบมาเพื่อว่าจะเดี๋ยวไปถามพี่เขานะครับ
หยิบกลับมาเสร็จแล้วผมก็เข้าไปในเต็นท์แล้วผมก็รูดซิปปิด
จากนั้นผมก็จะการเอารายชื่อใส่
ใส่ใส่ใส่ สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงคนเดินมา
แกรบแกรบแกรบเหยียบเหมือนเหยียบไปไม้แห้งกิ่งไม้พวกเนี้ย
เดินมาจนถึงเต็นท์ ผมก็โอเคพี่สอนคงมาแล้วเดี๋ยวจะได้ถาม
ปรากฏว่าพี่เขามายืนติดกับเต็นท์ แต่ไม่เปิดเข้ามา
ผมก็เฮ้ยเห็นพี่บอกไปเอาของหรือว่าพี่ก็จัดของจัดของอะไรอยู่ข้างนอก

สักพักหนึ่งผมได้ยินเสียงคนเดินมาอีก
อีกอย่างน้อยต้องมีแน่สองถึงสามคน

แต่คราวนี้มันไม่ได้เดินมาจากทางเดียว

หรือว่าพี่เขาพาพวกน้องมาคุยงานกันเลย
เพราะผมยืนยันว่าพรุ่งนี้เราจะเริ่มงานกัน

คนที่เดินมาทั้งหมดมายืนแล้วหยุดอยู่รอบเต็นท์

สักพักหนึ่ง เต็นท์มันเป็นผ้าใช่ไหมครับ ครับ
มันมีคนเอาหน้ากดลงมาแล้วก็มือกดลงมาอย่างนี้

ก็จะเป็นนูนเข้ามา ใช่ถูกครับ
สิ่งแรกที่ผมคิดคือน้องมันแกล้งผมแน่
เพราะว่าปกติเราทำงานกันบ่อย ครับ มันมาแกล้งผมแน่ ชัวร์ มาบิ้วมา เออเออ

เราจะทราบว่ามันสามารถเปิดด้านข้างได้
แล้วมันจะมี ผมก็เอาเลยไอ้นี่ยืนอยู่ตรงหน้าต่างนี้พอดี
เปิดฟื้บเตรียมจะไปจัดการ
เปิดจนสุดไม่มีอะไรข้างนอก
มีแต่ความว่างเปล่าแต่ด้านบนเต็นท์ยังมีหน้ากดลงมาอย่าง นี้อยู่ เฮ้ย
ตัวไม่มี ไม่มีครับแต่มีหน้ากดมาอย่างนี้อยู่ ครับ
แล้วผมก็ค่อยปิดแล้วก็ อยู่กับตัวเองว่า

แล้วสักพักนึงมันเริ่มมีรอยบุ๋มจากที่อื่นที่อื่น
เหมือนทั้งหมดที่ยืนพยายามจะกดตัวเองเข้ามา

ผมเปิดเต็นท์ออกมาพี่พี่พี่
เมื่อกี้ผมเจอแบบนี้ผมเล่าให้พี่สอนฟัง

พี่ว่าพี่กั้นไว้ดีแล้วนะ

ผมก็บอกว่าพี่พี่กั้นอะไรพี่
เขาบอกว่าอ๋อ เออไม่มีอะไรครู

เขาบอกว่า ผมกั้นเอาไว้อะครับมันจะเป็นลักษณะเป็นรูปดาว

ผมก็บอกว่าพี่ครับ เป็นแบบ นี้ไหมครับ

คว้าจากมือผมไปแล้ววิ่งไปในทิศที่ผมเพิ่งไปปัสสาวะมา

แบบว่าครูครูไปเอามาได้ยังไง
ผมเชื่อว่าอารมณ์พี่เขาตอนนั้นน่ะน่าจะไม่อยากเรียกผมว่าครูแล้วแหละ
คราวนี้ผมก็ถามว่า มันคืออะไรอะพี่

เขาบอกว่าอันเนี้ยเขาเรียกว่าเฉลว

ซึ่งธรรมดาแล้วในตรงแถวนี้เขามีความเชื่อเรื่องผีป่า

ดังนั้นเฉลวเป็นสิ่งที่เขาทำขึ้นมาเป็นความเชื่อของคนโบราณ

เหมือนเป็นอนาเขต เหมือนเป็นอนาเขตครับ
ซึ่งพี่เขากั้นไว้ในการทำห้ามุมเนี้ย

เวลาเขาทำเขาจะเสกหัวใจพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ไว้
นะโมพุทธายะหักทุกครั้งแล้วก็ไปเสียบไว้เพื่อกันสิ่งพวกนี้อ่า
แต่ผมก็ไม่รู้ผมก็เข้าใจว่าเป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่าง

ผมก็ไปหยิบมาเท่ากับว่าทิศที่เขาดูแลมันหายไปหนึ่งทิศ

อันนี้ผมถามหน่อยโดยปกติทั่วไปครับคนอย่างเราเนี่ยคุณผู้ชม
ใครจะรู้ว่าสิ่งสิ่งนี้ของสิ่งนี้เขาทำขึ้นมาเพื่อเอาไว้สร้างอนาเขต
เหมือนปกปัก ป้องกันอะไรบางอย่าง ไม่มีใครรู้อยู่แล้ว ใช่ครับ ใช่
แต่ถ้าเกิดพอหลังจากนั้นนะครับผมไปสืบข้อมูลลึกลงไป
ปรากฏว่าอันนี้ถ้าเป็นคนที่ต่างจังหวัดหรือมีอายุหน่อยจะทำเป็นเรื่องปกติ
เพราะว่าอย่างเช่นหมอยาเวลาเขาต้มยาหม้อเขาจะต้องปักเฉลียวเพื่อปักไว้ในหม้อ
เพื่อให้รู้ว่ายานี้ทำเสร็จสมบูรณ์แล้ว
มีความศักดิ์สิทธิ์มีความที่สามารถรักษาคนได้

เขาเชื่อว่ามีเทวดาจำพวกหนึ่งชื่อวิทยาธร

เช่นเห็นยาหม้อนี้เฮ้ยศักดิ์สิทธิ์จริงไหม
ฆ่าหม้อเพื่อให้สูญสิ้นความศักดิ์สิทธิ์

การที่มีพระเจ้าห้าพระองค์ไปปักไว้

เหมือนเป็นการบ่งบอกว่าเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์

หรือเป็นการป้องกันหมอยาคนอื่นที่จะทำให้ยาหม้อนี้เสื่อมลง

หรือถ้าเป็นชาวน้อยชาวไร่ชาวนาก็จะเอานี้ไปปักอาณาเขตรอบนา

เพราะเชื่อว่ากันหนูกันพวกศัตรูพืชได้

เฉลียวเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมานานพอสมควร
แต่ยุคปัจจุบันผมเชื่อว่าคนแทบไม่รู้จัก

ถ้าผมไม่เห็นเหตุการณ์วันนั้นผมก็ไม่รู้จัก

หลังจากนั้นค่ายวันนั้นจบลงได้ด้วยดี

ผมก็ใช้ชีวิตสอนหนังสือไปต่างๆนานา
จนผ่านไปประมาณสองปีผมไปรับงานที่หนึ่ง

โรงเรียนเนี้ยเป็นโรงเรียนที่ต้องใช้ว่าค่อนข้างจะ เอานำเด็กที่ ไม่ค่อยมีโอกาสในการศึกษา
เท่าที่ควรมาเรียนรวมกันเพื่อที่ว่าจะขยายโอกาสให้เขา
ให้เขาได้มีความรู้ต่างเพิ่มขึ้น

โดยมันเกิดจากสามโรงเรียน
โรงเรียนที่หนึ่งโรงเรียนที่สองและโรงเรียนที่สามใหญ่สุดเป็นเจ้าภาพ
ดังนั้นโรงเรียนที่ หนึ่ง สอง และ สาม จะมารวมกันที่โรงเรียนที่ สาม
เพื่อใช้เป็นสถานที่ในการเรียนการสอน

คุณครูคะทางโรงเรียนได้จัดที่พักไว้ให้แล้ว

ผมก็โอเคครับแต่
โรงเรียนที่สองก็มีคุณครูอีกท่านหนึ่งเดินมา

คราวนี้คุณแจ๊คครับถ้าผมไปพักที่หนึ่ง
ที่สองก็ต้องคิดว่าทำไมคุณต้องไปที่หนึ่ง

ผมเลยตัดสินใจว่าถ้างั้นผมพักที่นี่
โดยผมให้เหตุผลว่าพรุ่งนี้เช้า

พักโรงเรียนที่สามนี่แหละที่เราทำงานนี่แหละ
ผมก็บอกทางลุงพันโลงว่า
ลุงครับเดี๋ยวผมยังไง

ลุงพันโลงมองหน้าผมไม่ได้รู้สึกอะไร

ครูครูจะนอนจริงเหรอ

ตัวลุงภารโรงเองน่าจะ

น่าจะไปพักโรงเรียนที่เขาเตรียมไว้ให้แล้วไหม

นอนได้เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอยากจะทำค่ายแต่เช้า

คุณครู จะนอนแน่เหรอ
ผมก็ยืนยันว่านอนครับลุง

ถ้าผมจะอาบน้ำอะไรในห้องน้ำจะต้องรีบ

ไฟสีส้มครับปรากฏว่า
ผมก็ไปอาบน้ำเสร็จประมาณหกโมงจะหกโมงยี่สิบแล้ว
ภารโรงนั่งอยู่ด้านหน้าแล้วก็บอกว่าไปครูเดี๋ยวเดี๋ยวลุงพาไป เออผมก็ตามลุงไป ถ้าใครเคยไปโรงเรียนตอนกลางวันจะเป็นสถานที่ที่มีแต่เสียงหัวเราะของเด็กๆน่ารักมาก อืม ครับ
แต่กลางคืน มันไม่ใช่นะครับ

ผ่านห้องเรียนโต๊ะเยอะที่เมื่อก่อนตอนกลางวันมีเด็กนั่งอยู่เต็ม

แล้วที่ผมไปคือมันเป็นช่วงปิดเทอม
ต้องอธิบายก่อนโรงเรียนเวลาปิดเทอมเขาจะทำความสะอาดห้องด้วยการนำโต๊ะนักเรียนทั้งหมด
เพื่อให้ด้านหลังเหลือเนื้อที่จะได้ทำความสะอาดสบาย
ลุงเขาก็พาผมเดินผ่านห้องต่างๆห้องเรียนต่างๆจนถึงห้องในสุด
แสงสว่างที่ยังมีอยู่คือแสงสีส้มด้านหน้าห้อง
แล้วผมก็เข้าไปแล้วก็ไฟฉายในมือลุง
ลุงเตรียมมาให้ผมคือพอรับดูในห้อง
ฟูกเป็นที่นอนเป็นที่นอนผืนสีเขียว
คุณแจ๊คเคยออกกำลังกายแล้วมันจะมีที่ออกกำลังกายเป็นเบาะยางไหมครับครับ

แล้วก็มีหมอนแล้วก็มีผ้าห่มให้แล้วก็มีที่วางเทียน
ถ้าว่าแหล่งกำเนิดแสงของผมคือมีแค่เทียนแล้ว

แล้วผมก็โอเคครับลุงได้ไม่มีปัญหาครับผมก็บอกไว้วางเสร็จ
ผมก็เดินมาที่หน้าประตูเป็นสัญลักษณ์ว่า
เอ้ย ลุงเดี๋ยวผมพักที่นี่แหละ
ลุงถามผมสั้นอีกครั้งหนึ่งว่า
ครูจะพักแน่เหรอ
ผมยังยืนยันว่าผมมองโลกในแง่ดีอยู่ว่า
เขาคงเห็นว่าที่นอนกับหมอนแค่นี้ลูกคุณครูจะนอนเหรอ
ผมก็บอกว่าได้ลุงไม่มีปัญหาครับผมนอนได้แค่นี้เองเดี๋ยวเดี๋ยวก็เช้าแล้ว

ครูบ้านลุงอยู่ตรงนี้นะมีอะไรคุณครูตะโกนเรียกได้นะ
ผมก็ได้ครับลุงผมก็จัดการปิด
ที่นี่มีกรอนคือกรอนในด้านในกับกรอนด้านนอกนะครับ
ผมก็ล็อกกอนด้านในเสร็จเรียบร้อย

นะครับอ๋อตอนนั้นผมลืมบอกไปผมจุดเทียนไว้แล้วจุดเทียนไว้ที่หัวนอนแล้ว
ผมก็เดินไปที่เทียนแล้วก็จากการเก็บของเก็บของแล้วเตรียมจะนอน
แต่คราวนี้ในห้องแหล่งกำเนิดลมที่เดียวมันคือตัวผม
คือผมหายใจแต่เทียนมันกลายเป็นไหวแบบ
เหมือนมีใครหายใจอยู่ใกล้ หรือไม่ก็เป่าลม ตอนนั้นคือประตู หน้าต่างไม่ได้เปิด
นั่นแหละครับผมคิดว่าในห้องมีหน้าต่างอยู่สามบาน
ถ้ามีบานไหนแง้มหรือเปิดไว้อยู่ มันจะเป็นคำตอบให้ตัวผมอุ่นใจว่า ครับ
นี่คือแหล่งกำหนดกำเนิดลมที่อื่น
ผมก็เดินไปที่หน้าต่างบานที่หนึ่งแล้วก็เขย่า

บานที่สองกึกกึกล็อก
บานที่สามผมภาวนาให้แง้มสักนิดนึงก็ยังดี

เท่ากับว่าผมค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าที่นี่ไม่ปกติ

เพราะมันมืดจริงมืดขนาดที่ว่าผมมองไม่เห็นนาฬิกาตัวเองด้วย
แต่คราวนี้ผมตื่นเพราะได้ยินเสียง

ลุงพันโลงจะมีหน้าที่พวกนี้อยู่แล้ว ครับ

ได้ยินเสียงแอดแอด

ทีละห้อง ทีละห้อง

ผมมั่นใจว่าไม่ใช่ลุงภารโรง

มันไม่มีแสงใดเลย

อย่างน้อยต้องลุงมาแล้ว

ถ้าสมมุติว่าเป็นลุงพานโรงจริงเนี่ย
ลุงจะต้องไม่มาสำรวจห้องครู

เพราะลุงรู้อยู่แล้ว

ผมก็ได้อยู่ที่นอนแล้วเงียบที่สุด
ด้วยความคิดว่าอยู่เงียบที่สุดมันน่าจะดีที่สุดแล้ว
จนสุดท้ายเสียงด้านนอกเงียบไป ครับ

เพราะสักพักหนึ่งมันได้ยินเสียงปึ้งปึ

ผมก็หลับตาแบบกลัวที่สุดแล้วในเวลานั้น
สุดท้ายผมหลับไปเมื่อไหร่ผมไม่รู้ ครับ
มาตื่นอีกทีนึงคือได้ยินเสียงเคาะประตูเหมือนเดิมปึ้งปึ้งปึ้งปึ้ง

เมื่อคืนนี้ผมเจอแบบนี้แบบนี้แบบนี้เล่าให้ลุงฟัง

เฮ้ยครูครูใจเย็นคิดมาก

ลุงเขาก็จัดการเอาไฟฉาย
แล้วก็ส่องไปที่ด้านบนที่

เพราะว่าในนั้นมันจะมีตะก้าเก็บลูกฟุตบอลหรืออะไรพวกนี้

ด้านบนมันมีรูปผู้ชายคนหนึ่ง

ชื่อนายนี้นี้บริจาคเงินเพื่อสร้างที่เนี้ยเป็นสาธารณประโยชน์

เขาอะมาเดินตรวจที่เขาทุกคืนครู

เค้าก็เลยทำแบบที่ครูบอก

ก็ลุงถามครูแล้วว่าจะนอนจริงจริงเหรอ
แต่คำถามของครูมันกล้ำกึ่งไง

สุดท้ายเขาก็เลยเล่าให้ฟังตรงนั้น

เช้าแล้วคุณครูไปล้างหน้าแปลงฟันได้แล้ว

เอื้อมมือไปหยิบอย่างหนึ่งตรงประตู
มันคือลุงเขาปักเฉลวเอาไว้

ผมไม่เห็นครับเพราะคุณลุงออกไปแล้ว

ที่เขาเข้าไม่ได้เป็นเพราะสิ่งนี้หรือเปล่า

ที่ว่าลุงเขาเสียบไว้ด้านนอก
ทำให้เข้ามาไม่ได้หรือ เปล่า ครับ

นั่นแหละครับ ในความรู้สึกผมก็เลยรู้สึกว่า

ในโลกเรามันมีสายดำก็จริง
แต่ผมก็เชื่อว่าของทุกอย่างมันน่าจะมีการแก้ได้อืม

นะฮะโดยเฉพาะผมเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นลักษณะ

หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะมาทำร้ายเรา

ทีนี้ผมขออนุญาตถามครูอย่างนี้ครับว่า
เฉลวส่วนมากเนี่ยเขาจะทำขึ้นมาจากอะไรฮะ

ผมพยายามหาตอกที่มันเป็นสีธรรมชาติแล้ว

ก็คือเฉลวส่วนมากจะทำมาจากตอกอย่างนี้

ผมไม่ทราบนะว่าทำจากอย่างอื่นได้ไหม

มีการสารพวกกระจาดอะไรพวกนี้ใช้

เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ที่ทำขึ้นมา
โอเคแค่เอามาสารเป็นรูปดาวเฉยเนี่ยผมว่า

จะต้องมีการใส่คาถาเข้าไป

ก็คือหัวใจพระพุทธเจ้าห้าพระองค์พระเจ้าห้าพระองค์
นะครับก็คือทั้งห้ามุมของดาว
เอาไว้ป้องกัน สิ่งไม่ดีต่าง ใช่ครับ

เรียกว่าเวลาลงคาถาต้องเรียก

แล้วก็มีเฉลียวแบบแปดทิศ ครับ

ทั้งหมดเลยคือเอาไว้ป้องกันถูกไหมฮะ

คุณสายมนต์ดำก็น่าจะช่วยได้บางส่วน

ต้องใช้คำว่าเหมือนเดิมที่ผมพูดไปตอนต้น

ผมเชื่อว่าการทำแค่นี้แล้วปักไว้คงไม่เสียหาย

เพราะว่าหลังจากที่พี่เขาสอน

ผมไม่ทราบว่าช่วยได้หรือไม่ได้
แต่ผมก็ต้องบอกว่ามันอุ่นใจ

อย่างที่ครูบอกนะครับว่าสิ่งเหล่านี้
ไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องรางของขลัง
คุณสัยมนต์ดำใดก็แล้วแต่
ก็จะเป็นในรูปแบบของความเชื่อ
เอาไว้คอยปกปักคุ้มครอง

ที่จะปกปักคุ้มครองตัวเราได้ดีที่สุด

ถ้าเรามุ่งมั่นทำแต่ความดี
สิ่งเหล่านี้มันก็จะกลายเป็นเกราะ

แล้วก็ผมว่ามันเป็นอะไรที่หาง่ายนะ

นี่คือลักษณะของเฉลว

ที่วันนี้มาเล่าเรื่องตื่นเต้น

เกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ในมือผม

แล้วก็ศุกร์หน้าฮะสี่ทุ่มตรง
เราก็จะกลับมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกันเหมือนเดิม
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะฮะ

ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามกัน
ทั้งผมแล้วก็ตัวของครูตีลาไปก่อนครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกนะครับ